ก็เลือกที่จะไปทำบุญบางคนไปทำบุญแล้วเขาเจอเรื่องประหลาดกับตัวเอง

ให้คิดเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วแต่คนแล้ว แต่จินตนาการและประสบการณ์ของแต่ละคน ค่ะ
อย่างท่านเนี่ยที่เขาถ่ายรูปเอาไว้เนี่ย

เขาก็คิดว่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะมาให้โชคให้ลาบก็ว่าไป